ต้องพูดถึงประเด็นที่ถูกพูดถึงมากเลยนะคะในโซเชียลนะคะ
กับประเด็นวิวาทะเดือดของคุณบุ๋มปนัดดาค่ะแล้วก็สสเอปารีนานะคะ
ล่าสุดค่ะพี่บุ๋มขอใช้ธรรมะเข้าช่วยซะเลยค่ะ
โพสต์คำสองของท่านววัชระเมธีข้อความว่าว่า
อายุไม่โหมกระหน่ำทุกวันฝนไม่ตกทั้งเดือนแผ่นดินไม่ไหวทั้งปี
เลวร้ายประดามีที่เข้ามาไม่เร็วก็ช้ามันก็จะผ่านไป
หนักหนาสาหัสแค่ไหนจงรักษาชีวิตรักษาความหวังเอาไว้ทนต่อไป
ต่อไปและต่อไปจนกว่าจะถึงวันอันสดใสของเราอย่างแท้จริง
ซึ่งก็มีฟอลลอเวอร์เข้ามาให้กำลังใจจำนวนมากเลยค่ะ
แล้วก็กำลังใจจากหนึ่งคนนะก็คือรุ่นน้องคนสนิทค่ะ
อย่างคุณแคนดี้รากแก่นนั่นเองก็โพสต์ภาพก่อนกับพี่บุ๋มนะคะ
เป็นการให้กำลังใจแล้วก็ออกตัวแรงเลยนะ
เนี่ยบอกว่าอยากจะบอกกับสสท่านหนึ่งว่า
เวลาตายอย่าบริจาคร่างกายนะคะ
เดี๋ยวนักศึกษาแพทย์เนี่ยอาจจะจำได้ว่าทำไมศพอาจารย์ใหญ่ไม่มีสมอง
รุนแรงเหมือนกันนะคะแต่
แต่พี่แคนดี้บอกว่าคำพูดนี้เฉียบค่ะไม่ได้ว่าใครเด้อ
ถ้าหากใครจะร้อนตัววาบเธอก็ไม่รู้ไม่เห็นเธอเชียร์แม่บุ๋มอย่างเดียว
ว่าแบบนั้นนะคะส่วนอีกหนึ่งหนุ่มค่ะคนนี้มาแรงค่ะ
สัญชาติยานบอกได้เลยเรากำลังพูดถึงคุณแท็กพระรันยู
ยังไงโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวเลยค่ะแต่ย้ำกับคุณผู้ชมก่อนนะคะ
แท็กเนี่ยเขาไม่ได้พาดพิงถึงใครอาจจะพูดรวมๆถึงนักการเมืองที่เราเคยเห็นก็เป็นได้
เจ้าตัวโพสต์ไว้แบบนี้ค่ะ ผมนี่งงเลยครับ มีสสจุดจุดจุดจุดวย นี่แบบนี้
จริงคือนางจะบอกว่าเออนั่นแหละค่ะ
ไปอ่านกันดูตีความกันดู ออกอากาศไม่ได้จริงๆนะคะอยากจะถามหน่อยทำอะไรให้พวกตูบ้าง
เสียดายภาษีว่าคนอย่างจุดๆๆเป็นสสได้ตู่ก็เป็นได้แบบเนี้ย
โถแบบนี้ โถโถ แฟนคลับเข้ามากดไลค์ค่ะกดแชร์กันเพียบเลย
แต่ย้ำอีกรอบนึงนะคะหนุ่มแท็กเนี่ยเขาไม่ได้ระบุชื่อใครเลย
อย่าโยงนะจ๊ะอย่าโยงอันนี้ก็พูดตามสคริปต์นะคะแต่เชื่อว่าหลายๆคนคงจับโยงเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า
อ่านตามสคริปต์เหรอคะ เอออ่านตามสคริปต์เลยอันนี้นะคะแต่พี่แค่ได้ใส่อารมณ์ให้มันแบบว่าเล่าสนุกมากยิ่งขึ้น
หลายคนถ้าอยากรู้ไปดูเข้าไปดูในโซเชียลก็แล้วกันสำหรับประเด็นนี้โอ้ยเดือดจริงร้อนจริง